มาติดตามเหตุใหญ่เหตุนี้แล้วก็เป็นเหตุอุกอาจแล้วก็โหดมากนะครับ
ที่พักอาศัยอยู่ภายในบ้านคนเดียวเนี่ยถูกแทงเสียชีวิตจมกองเลือดเลยนะครับ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นว่ามีผู้ชายเดินออกจากบ้าน
คาดว่าน่าจะเป็นลูกของคุณลุงท่านนี้
ก็เลยเป็นพาดหัวข่าวออกมาว่าลูกแท้แทงพ่อจนดับ
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าคุณลุงวัยหกสิบหกปีท่านนี้เนี่ย
ถูกแทงแผลใหญ่คือกลางอกแผลเวอะหวะเลย
แล้วก็ยังมีแผลอื่นที่ถูกแทงถูกฟันสิบเก้าแผล
แล้วก็ก่อนหน้าที่จะพบศพเนี่ยนะฮะ
ชาวบ้านได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือออกมาจากบ้านหลังนี้
เหมือนเสียงของคุณลุงร้องขอความช่วยเหลือแล้วบอกอย่าฆ่าอย่าฆ่า
แต่ท้ายที่สุดกลายเป็นศพอยู่ตรงประตู
เชื่อว่าคุณลุงพยายามจะคลานออกมาแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน

เหตุแทงกันตายนี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองศูนย์
หมู่บ้านคลองจังวิลล่าสี่นะฮะถนนรามคำแหง
แขวงและเขตสะพานสูงก็เป็นทาวน์ฮาวส์สูงสองชั้นนะครับ
แต่ภายในบ้านก็เมื่อเดินผ่านเข้าไปก็พบรถยนต์อีกคันจอด
โดยใช้ผ้าคลุมอยู่และบริเวณประตูทางเข้าบ้านอยู่ด้านในนะฮะ
พบศพของนายสมบูรณ์อายุหกสิบหกปี
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบคุณคิดดูกู้ภัยเองยังตกใจเลย
กู้ภัยบอกโหดมากนะฮะเพราะว่าคนตายเนี่ยถูกแทงที่หน้าอกสามแผล
แขนซ้ายแขนขวาหายปลาร้าต้นคออีกสองแผล
ฝ่ามือใต้รักแร้รวมแล้ว สิบเก้า แผล
แต่แผลตรงหน้าอกเป็นแผลลึกขนาดใหญ่แทงทะลุปอด
กะเอาให้ตายนะฮะ
สอบถามเพื่อนบ้านนะฮะเพื่อนบ้านซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย
เปิดเผยบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงผู้ตายเหมือนร้องขอความช่วยเหลือ
แต่ทีนี้ตอนแรกก็ฟังแววก็ไม่กล้าออกไปเหมือนกันนะครับ
ท้ายที่สุดเพื่อนบ้านก็วิ่งออกไปดู
พบว่านายสมบูรณ์นอนเสียชีวิตอยู่ตรงประตูภายในบ้าน
คือเพื่อนบ้านไม่กล้าเข้าไปนะแค่ส่องเห็นเลือดเห็นร่าง
เลือดเต็มเลยก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
สำหรับผู้ตายแต่งงานมีภรรยาแต่ว่าเลิกรากันไปแล้ว

ก่อนหน้านี้ผู้ตายทำงานเป็นตัวแทนซื้อขายหลักทรัพย์หรือว่าโบรกเกอร์นะครับ

ก็ต้องออกจากงานมาพักอยู่บ้านอยู่เพียงคนเดียว
กระทั่งมาถูกแทงจนเสียชีวิตนะครับ
ส่วนเพื่อนบ้านอีกคนนะฮะที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุไปสองหลัง
ก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุประมาณสักบ่ายสามครึ่ง
เขาอยู่ในบ้านได้ยินเสียงเหมือนมีคนร้องตระโกนขอความช่วยเหลือ
เสียงดังมากประมาณสี่ครั้งบอกว่าช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
ด้วยความตกใจครับเขาเงียหูตั้งใจฟังอยู่ในบ้าน
ไม่กล้าออกไปดูนะว่าใครขอความช่วยเหลือ
แล้วก็พบว่ามีชาวบ้านบางคนวิ่งออกจากบ้านไปแต่ไม่เห็นหน้า

จนกระทั่งเพื่อนบ้านคนนี้พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
วิ่งออกมาจากบ้านหลังนั้น ในลักษณะเหมือนกึ่งวิ่งกึ่งเดินเลยฮะ
แต่ไม่ทันได้เห็นหน้านะครับฟังเสียงของเพื่อนบ้านหน่อยฮะ

ช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วก็อย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผมเนี่ยนะครับ
ขณะที่ทางกู้ภัยเองเมื่อวานมีคุณจักรบุ๋มด้วยคุณ
คุณจักรบุ๋มตลกชื่อดังซึ่งเป็นกู้ภัยมาปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยนะฮะ
โอ้โหเราก็ไปเจาะไมค์สัมภาษณ์คุณจักรบุ๋ม
เมื่อเห็นสภาพศพของคุณลุงแล้วเป็นยังไง
คุณจักรบุ๋มบอกโอ้โหสงสารผู้เสียชีวิตมาก
แผลเกิดจากการจ้วงแทงล้วน
มันแตกต่างจากการฆาตกรรมชิงทรัพย์นะฮะ

มันมีการบรื้อค้นทรัพย์สินหรือเปล่าไม่มีนะ
ไม่มีการบรื้อค้นทรัพย์สินแต่อย่างใด
สภาพศพผู้ตายถูกแทง
ไอ้บาดแผลใหญ่ตรงกลางอกเป็นบาดแผลที่สำคัญมาก

พยายามจะคลานออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือตรงประตู

แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นคนใกล้ตัวหรือไม่
เมื่อวานมันก็เลยมีพาดหัวข่าวออกมาว่าลูกฆ่าพ่อ
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมคดีนี้เป็นจริงดั่งที่พาดหัวไป

ใช่ฮะเมื่อเช้านี้ตำรวจชุดสืบสวน

ได้สอบถามเพื่อนบ้านและตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณใกล้เคียงหาเบาะแสผู้ก่อเหตุ

นี่คุณผู้ชมคือเขามีภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณหมู่บ้านนี้ดูนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ
รถคันสีแดงคันหนึ่งเหมือนออกมาจากซอย
เลี้ยวขวาออกมา และเห็นไหมครับนี่แหละครับผู้ก่อเหตุ ค่ะ
ผู้ก่อเหตุมีท่าทีลุกลี้ลุกลน

สะพายกระเป๋าใส่เสื้อสีเข้มกางเกงยีนแบบนี้
เดินผ่านหน้ากล้องวงจรปิดไป
อันนี้คือภาพหลักฐานที่สำคัญ
ที่ทางตำรวจ เอามายืนยันตัวผู้ก่อเหตุครับ
และตำรวจชุดสืบสวนของกองบังคับการตำรวจนครบาล
นอกจากไปสอบถามเพื่อนบ้านหาหลักฐานกล้องวงจรปิด
ทราบแล้วนะครับว่าคนร้ายก็คือ
นายหัทธเมษทิพหาอายุ สามสิบสาม ปีเป็นใครคุณ
เป็นลูกชายของคุณลุงสมบูรณ์ผู้ตาย
นวมินห้าสิบสี่เขตบึงกลุ่มกรุงเทพนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกลุ่ม
ยึดอาวุธซึ่งเป็นของกลางก็คืออาวุธมีด
อกจากนั้นยังพบเสื้อผ้ากระเป๋า

ที่เห็นจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ค่ะ
ทีนี้นายหัทธเมษสารภาพว่าอะไรรู้ไหมคุณ
บอกว่าลงมือฆ่านายสมบูรณ์ผู้เป็นบีดาจริง

เมื่อวานตอนเย็นเดินทางไปที่บ้านของเขา

เดินทางไปที่บ้านของเขาย่านรามคำแหง

เนื่องจากเขาเนี่ยหมายถึงพ่อเนี่ย
พ่อไม่ชอบผมเป็นทุนเดิม

แล้วพ่อก็เล่นศัยศาสตร์ด้วย
มันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่มีการทำร้ายร่างกายกัน

ปกติไม่ถูกกับพ่ออยู่แล้ว
ก็เลยกลัวว่าจะถูกทำร้ายร่างกาย

ฟังเสียงของลูกที่ฆ่าพ่อหน่อยฮะ
อยากพูดอะไรกับ ผมป้องกันตัวครับผมมันเป็นการป้องกันตัวครับ เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะคะดิวเมื่อวานนี้อะค่ะ
คือผมโดนโดนกระทำก่อนนะผมผมโดนเขาทำร้ายก่อนแล้วผม
เลยป้องกันตัวครับ คือพ่อคือพ่อเขา ไม่ชอบผม ทำร้ายเรื่องอะไรครับผม

มันเกิดเหตุการณ์เหมือนจะยื้อแย่งมีดกัน

ต้องป้องกันตัวอันนี้คำพูดของลูกนะ
ที่รับสาภาพกับตำรวจแบบนี้นะครับ
แล้วก็เมื่อกี้นักข่าวพยายามตะโกนถาม
ก่อนที่ตำรวจจะนำตัวของผู้ก่อเหตุ
ฆ่าพ่อเข้าห้องสืบสวน
นักข่าวตะโกนถามอยากขอโทษคุณพ่อไหม

เพราะเขากำลังเดินเข้าไปห้องสอบสวนให้คุณ
นะครับพลตำรวจตรีพรชัยขจรกลิ่น
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่เปิดเผยนะครับว่า

รับว่าเป็นผู้ก่อเหตุใช้มีดแทงพ่อจริง

หลังจากที่พ่อพยายามเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ระหว่างที่เขาจะเข้าไปเอาสิ่งของบางอย่างภายในบ้าน
แต่ตอนนี้ตำรวจไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของนายหัทธเมธนะครับ
โดยจะต้องสืบสวนขยายผลต่อไป

เจตนาฆ่าบุพการีและพกพาอาวุธมีดไปในเมือง
หมู่บ้านโดยไม่รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร
ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนบางชัน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
สำหรับนายหัทธเมษก็มีข้อมูลออกมาบอกว่า
การศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง
แล้วก็ออกจากบ้านที่เกิดเหตุไปอาศัยอยู่ข้างนอกมาประมาณสิบปีแล้วนะครับ
ตอนนี้ตกงานไม่มีงานทำตำรวจต้องสืบสวนต่อ
ว่าการเข้าไปที่บ้านพ่อไปเอาอะไร
แล้วก็มีเหตุอะไรที่ทำให้แทงพ่อจนเสียชีวิตนะฮะ
เป็นเหตุสลดใจจริงปิตุฆาตลูกลูกฆ่าพ่อเนี่ยนะคะ